ไปดูชาวเน็ตที่เคยเป็นแฟนคลับของพระมหาสมปอง ค่ะ
แถมยังระบุประเภทบุคคลสาธารณะด้วย
หลังจากที่ประกาศลาศิกขาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เนี่ยนะคะ
เรียกว่าเหล่าชาวเน็ตเหล่าแฟนคลับฮือฮาเนี่ยเปลี่ยนแล้วชื่อเห็นไหม
ก่อนหน้านี้พระนักเทศชื่อดังพระมหาสมปองตาลปุตโตเนี่ยคือประกาศเอาไว้แล้วว่าจะลาสิกขา ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
แต่ล่าสุดเพจเฟซบุ๊คของพระมหาสมปองที่เคยใช้ชื่อว่าพระมหาสมปองตลปุตโต
เปลี่ยนชื่อแฟนเพจเฟซบุ๊คเป็นแม่ปองเนี่ยค่ะตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเลยแม่ปองนะคะ
และยังระบุลักษณะประเภทของแฟนเพจเป็นบุคคลสาธารณะค่ะ
หลังจากมีการเปลี่ยนชื่อเพจเหล่าชาวเน็ตแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นกันหลากหลาย
พระมหาสมปองก็ยังคงมีการไลฟ์สดการเดินทางกลับ
ลาพระธรรมพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัด
ยานวาอยู่ด้วยนะคะ ปัจจุบันแฟนเพจแม่ปอง
มีคนติดตามอยู่ หนึ่งจุดเก้า ล้านคนกว่านะคะ
วรรณบุตรหรืออดีตพศไพรวันนั่นเอง

แต่เปลี่ยนชื่อเพจแบบนี้ไม่รู้ท่านจะทำอะไร
หมายถึงจะไปทำอะไรหลังจากที่ศึกออกไปแล้ว
แต่ว่าก่อนคือมันเกิดขึ้นก่อนกำหนด

แต่นี่ยังไม่ทันลานะคือมีการเปลี่ยนความเคลื่อนไหวในเพจก่อน